ที่คนขับแท็กซี่เขาไปต่อยผู้หญิงคนหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้เขาทำงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหินนะคะ

เป็นคลิปที่คนขับแท็กซี่ในพื้นที่เนี่ย
เธอก็โพสต์คลิปนี้เธอบอกว่าเธอก็โพสต์ปกติ
เหมือนเห็นข่าวเห็นคลิปอะไรก็โพสต์ก็แชร์
แต่ปรากฏว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิป

เป็นคลิปที่มันเป็นต้นเหตุนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวแก๊ป
ว่าท่านมาจากไหนกันครับจะมาหาในหัวหินนะผมไม่ได้มาเฟียนะแบบเนี้ย แต่ผมยอมไม่ได้คุณมาสตาร์ทกันหกสิบบาทเนี่ย พวกผมเสียเงินทำป้ายเหลืองกันเท่าไหร่

นะ
เธอทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหิน

เธอก็ไม่ได้โพสต์ว่าตั้งใจจะไปต่อว่าเฉพาะเจาะจงอะไรผู้ชายคนนี้
แต่มันเป็นเหมือนคลิปที่เขาแชร์กันมาไง
ว่าแท็กซี่ในพื้นที่ที่หัวหิน

ไปสักพักนึงคุณผู้ชมไม่กี่วัน
ผู้ชายคนนี้มาดักรอเธอ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอคือต่อยอะค่ะ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดว่าแชร์อะไรไว้
ต่อยจนเธอล้มอะหัวฟาดอะ

ใช่เขียนข้อความว่าถ้ากฎหมายบ้านเมืองยังเป็นแบบนี้
ก็จะมีการอัดคลิปขู่ทำร้ายร่างกายกันอยู่แบบนี้

จนเธอเนี่ยอย่างที่เห็นภาพเนี่ยค่ะก็คือที่เธอบาดเจ็บ

แต่เธอบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแบบ
อยู่ดีคนนี้มันดักรอแล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บ

ถูกเธอล้มไปเลยแบบหัวฟาดไปเลยอะค่ะ
เธอก็แจ้งความนะคะเธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่นางสาวบีนามสมมุติคนนี้
ที่เป็นผู้เสียหายเธออายุสามสิบห้า
ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหินนะคะ
เธอบอกว่าที่เธอคลิปแชร์คลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ไม่ได้เจาะจงว่าจะไปว่าผู้ชายคนนี้นะ

เธอเล่าให้ฟังว่าจังหวะที่เธอถูกผู้ชายคนนี้

หัวแตกคือด้านหลังเย็บไปสามเข็ม
กระพุงแก้มแตกเย็บไปสองเข็ม
อย่างที่เห็นในภาพมุมปากก็แตกไปด้วยเลือดออก
แจ้งความแล้วนะคะฟังเสียงผู้เสียหายดูค่ะ
ก็แบบฮะก็มันแชร์ได้นี่ค่ะพี่
แล้วเขาบอกแล้วเราก็บอกว่าแต่พี่พูดแบบนี้เท่ากับข่มขู่หนูนะเขาก็ยืนขึ้นแล้วบอก
ตรงไหนที่เรียกว่าข่มขู่เราบอกตรงนี้แหละค่ะพี่ที่เรียกว่าข่มขู่แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็หงายหลังไปเลยเราไม่รู้เรื่องอีกเลยเรา
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงเรารู้ตัวอีกทีเรานอน เรานอนกับฟุตบาทแล้วก็คุณตำรวจก็เลยพา พามาที่โรงพักเพื่อมาลงบันทึก มาแจ้งความเหตุ

ใช่เธอบอกโอ้โหคือล้มหัวฟาดไปอยู่บนทางเท้า
แต่เขาก็เป็นคนอัดคลิปแล้วเขาก็แชร์ตัวเองลงโลกโซเชียลเองไม่ใช่เหรอ
แล้วเธอก็แค่แชร์ต่อไงเธอแชร์
ต่อ แต่ไปฉุนเขาไปโกรธเขา

อาจจะเป็นเพราะเขาไปมีข้อความอะไรแบบนี้ไง
นี่ไงเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาจับตัวได้แล้วนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนากรวงศิริลักษณ์ค่ะ
ผู้กำกับสพหัวหินบอกว่าผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายจักริจพึ่งเจาะอายุสามสิบแปดปี
ก็คือขับรถแท็กซี่ในหัวหินล่ะค่ะ
สายตรวจตามไป ไปจับตัวได้ในบ้านพักที่

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายจักริดก็สารภาพแล้วค่ะว่าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีข้อความวิจารณ์ไอ้ข้อความตรงนี้แหละ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษในสิ่งที่ทำไป

ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะนายจักริดคนนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องของแท็กซี่กับแกรปแท็กซี่เนี่ย
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายกมลบุรณพงศ์ให้สัมภาษณ์กับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้
ประสานไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคิริขัน

คนขับแท็กซี่คนนี้ซึ่งก็คือนายจักริดนะคะที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย
มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์สาธารณะหรือเปล่า
ถ้ามีก็จะถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติรถยนต์ปี สองพันห้าร้อย
โทษก็คือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์สาธารณะนะคะ

เพราะฝั่งของจะเป็นพวกแท็กซี่ที่เขาจดทะเบียนขึ้นทะเบียนถูกต้อง
หรือว่าจักรยานวินจักรยานยนต์วิน
ก็แล้วแต่เขาก็บอกเอ๊ะทำไมกรมการขนส่งทางบกไม่จัดการพวกนี้

ให้มาแย่งผู้โดยสารเข้ามาตัดราคาเขาอะไรเขา
ใช่แต่อีกมุมหนึ่งคนก็มองว่า
กรมการขนส่งทางบกยังไม่สามารถจัดการ
จะเปิดแข่งจะทำแอปแข่งอะไรแข่ง
แล้วคนยังไม่หันไปใช้แบบนิยมอย่างมากขึ้นคุณไป
ทำไมคุณไม่พัฒนาการบริการของตัวเอง

แทนที่เขาจะไปเลือกผ่านแอปต่างไง
ก็เพิ่งเล่าข่าวไปไงที่วินรถมอเตอร์ไซค
แล้วเราแชร์เขาจะเป็นอะไรไหม?

เขาก็โดนดำเนินคดีแล้วไหม